คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระราชทานโกรธกุดันน้อยพลเอกเบรมตินสุรานนท์
และทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ขณะที่สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศให้
โดยงานราชการสถานศึกษารัฐวิสาหกิจทุกแห่ง
ลดทงลงครึ่งเสาเป็นเวลาเจ็ดวันครับ
โทษที
พระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงทราบฝ่าละอองทุลีพระบาทด้วยความโทมนัดยิ่ง
โดยผลเอกเบรมได้ปฏิบัติงานสนองพระเด็จพระคุณ
ด้วยความวิริยอุตสาหะและจงรักพักดี
มาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศบพิษ
ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกนายกรัฐมนตรีองค์คมนตรีรัฐบุรุษ

ทั้งได้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
และประธานองค์คมนตรีในรัชกาลปัจจุบัน
เป็นที่ไว้วางพระราชหารุทัยได้สนิท
นับเป็นผู้ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินเป็นอเนกประการ
จึงทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม

ฉัดเครื่องตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่ง

เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด
มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดคืน
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพัน
โดยวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
และวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในวาระครบเจ็ดวัน
และทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศล
ดังนี้ สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วัน
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ไว้ทุกข์
ในพระราชสำนักเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันด้วย
ขณะที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องพลเอกเบรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีถึงแก่อสัญกรรม
โดยได้ประกาศให้หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาทุกแห่ง
ลดทงครึ่งเสาเป็นเวลาเจ็ดวันตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ถึงวันที่สองมิถุนายนและให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ไว้ทุกข์เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันสำหรับประชาชนทั่วไปให้พิจารณาตามความเหมาะสมครับ